คือช่วงนี้เนี่ยยอดผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าในบ้านเราเนี่ย
วันหนึ่งก็ร้อยกว่าศพนะฮะ คือแต่ละวัดโดยเฉพาะวัดที่รับชาปนกิจศพ ร้อยค่ะ
ที่เสียชีวิตจากโควิดเนี่ย วันหนึ่งก็เผาหลายศพ อย่างที่นี่นะครับท่านผู้ชมครับ เผาเป็นสิบศพนะ

เริ่มพังแล้วต้องชาปนกิจศพผู้เสียชีวิตจากโควิด

ศพโควิดเนี่ยสิบเอ็ดศพต่อวันนะครับ
บอกว่าโอ้โหคือเมนเนี่ยเตาเผาเนี่ยใช้งานหนักเหลือเกินนะฮะ
ก่อนหน้านี้มีผู้ใจบุญเนี่ยนำเตาเผามาบริจาคก็พอช่วยได้
เผาคราวเดียวได้สองศพนะแต่ตอนนี้ก็ต้องทำงานหนักอยู่เหมือนกันทั้งสองเตานะฮะ
ผมเป็นเจ้าหน้าที่อยู่วัดบางรักใหญ่ไงเพิ่งมาเจอที่เนี่ยเผาวันหนึ่งสิบศพ
ศพอย่างนั้น เมื่อคืนเจ็ดศพ
โควิดอย่างเดียวที่นี่ วันนี้มีผู้บริหารค่ายเพลงนะครับมี
ครูเพลงลูกทุ่งเพื่อชีวิตแล้วก็เซียนพระชื่อดังนะฮะ
วันนี้ก็ไปกันที่วัดแห่งนี้นะครับอาจารย์ไข่มา
ลีฮวนน่าด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ มูลนิธิ Miracle of Life ด้วยนะครับ
แล้วก็ มีผู้ที่ อยู่ใน เครือข่ายเดียวกันเนี่ยวันนี้ไปมอบเตาเผาสำรองให้กับวัดเสาธงหินนะครับ
เพื่อใช้สำหรับชาปนกิจศพผู้เสียชีวิตจากโควิดนะครับ
เป็นเตาระบบไฟฟ้าใช้น้ำมันดีเซลเป็นเชื้อเพลิง
ศพหนึ่งจะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงพักสักสามสิบนาทีก็สามารถจะเผาต่อได้
เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระให้กับทางวัด
แล้วก็เป็นการช่วยเหลือ ญาติพี่น้องหรือว่าครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า นะครับ

เตาเผาศพของเรานั้นเสียหายมาหลายครั้งมากครับ
ซ่อมแล้วแล้วซ่อมอีกซ่อมแล้วแล้วซ่อมอีก
จนเตาหลักของเรานี้ใช้การไม่ได้
จึงต้องเอาเตาสำรองมาใช้
เนื่องจากว่าวันนั้นเกิดเหตุการณ์ศพคาอยู่ในเตา
และเตาหลักนั้นเสียหายใช้การไม่ได้
ต้องเรียกช่างมาซ่อมโดยการด่วน
เนื่องจากว่าจะต้องให้ภารกิจ เร่งด่วนนี้สำเร็จให้ได้ในคืนวันนั้นครับ
ท่านที่ต้องการร่วมกันทำบุญนะครับ
เดี๋ยวเรามีเลขบัญชีขึ้นให้หน้าจอนะครับ
เพราะว่าทางวัดต้องซ่อมเมนเผาศพเตาเผาศพที่เป็นชุดหลัก
แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มเสียหาย
อยากร่วมสมทบทุนทำบุญร่วมกันเนี่ยกับวัดเสาทงหิน

เลขบัญชีอยู่ที่หน้าจอเลยนะครับ
เลขที่บัญชีเนี่ยฮะชื่อบัญชีวัดเสาทงหินเพื่อช่วยผู้ป่วยโควิดสิบเก้านะ

ถ้าท่านใส่หมายเลขบัญชีเรียบร้อย
จะทางออนไลน์แอปพลิเคชันหรือว่าโทรไปถามทางเจ้าหน้าที่ธนาคารเนี่ย

วัดเสาทงหินเพื่อช่วยผู้ป่วยโควิด สิบเก้า